เห็นวันนี้ไปตลาดก็เริ่มมีพวกขนมไหว้แล้วเนาะ

ก็วันศาสตร์จีนค่ะความเชื่อเจ็ดข้อห้าม

เขาบอกว่าทำแล้วเนี่ยจะซวยทั้งปีนะคะ
ก็ลงมานะลูกหลานชาวจีนก็แสดงข้อความนะคะ
ความกระตันยูแล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องไปไหว้นะคะ
เพื่อที่จะนึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ
แล้วก็เขาบอกว่าสีเสื้อที่ควรใส่ในปีนี้ก็คือสีแดงนะคะ
สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังถือว่าวันนี้เป็นวันที่ประตูนรกเปิดนะ
จึงมีวิญญาณมากมายเนี่ยมาสู่โลกมนุษย์ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ฉะนั้นเนี่ยนะคะเพื่อความปลอดภัย
ชาวจีนเชื่อว่าไม่ควรทำสิ่งนี้ค่ะ
ข้อหนึ่งว่ายน้ำตอนกลางคืนในเดือนนี้นะคะ
ข้อสองห้ามเดินทางบ่อยในเดือนนี้
ข้อสามค่ะห้ามอยู่นอกบ้านช่วงเวลากลางดึกในเดือนนี้นะ คะ อืม
และสี่ค่ะห้ามเริ่มงานก่อสร้างในเดือนนี้

ตอนนี้ก็ยากอยู่เพราะว่าไม่มีช่างนะ

ข้อห้าค่ะห้ามซื้อห้ามย้ายบ้านในเดือนนี้นะ

ข้อหกค่ะห้ามดำเนินการเริ่มต้นทำธุรกิจในเดือนนี้นะคะ
และข้อสุดท้ายข้อเจ็ดห้ามแต่งงานในเดือนนี้

ข้อห้ามก็คือว่าห้ามทำอย่างเด็ดขาดนะคะ
งั้นเนี่ยคุณอาจจะมีความเขาเรียกว่าซวยว่าอย่างนี้นะ
หรือว่ามันโชคไม่ดีตลอดทั้งปีนะคะ
แล้วก็เพื่อความเชื่อเนี่ยมันเป็นความเชื่อโบราณนะ
ก็อยู่ที่วิจารณญาณของเราว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ

ควรทำทุกอย่างให้อยู่ในกรอบเกณฑ์ที่เหมาะสม
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะ
แต่จริงข้อห้ามของคนโบราณเนี่ยนะ
เอาจริงถ้าไม่คิดว่าแบบว่าแบบ

เพราะสมัยก่อนคงจะเกิดเหตุอะไรแหละ
แล้วเขาก็เลยอะห้ามดีบางทีคนไม่ฟังไง
พอไม่ฟังก็ต้องมีกุศโลบายเล็กน้อย
เผาแต่ปีนี้คือไม่เน้นให้เผานะฉันก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากจะเผาเลยอะ อืมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เผาแล้วส่วนใหญ่ก็ไหว้ผลเออมันเผา แล้วถ้าไม่เผาแล้วทำ
ยังไงส่วนใหญ่ก็ไหว้ ก็ไหว้ปกติ
ไม่ใช่คำถามช่วยส่งมาให้หน่อยดีทางทวิตเตอร์
หรือไม่เผาก็คือไม่อยากเผาจุดของเผาอะเนาะอืม

เผาวัคซีนไปแล้วอากงอาม่าจะได้ฉีด

เขาเขาคงไม่เจ็บป่วยแล้วล่ะ

เหมือนกับเมื่อก่อนต้องส่งมือถงมือถือต้องส่งอะไรอย่างเงี้ย

มีบ้านมีโทรศัพท์มีรถมีเงินมีอะไรอย่างนี้
คำทำนายแล้วแม่ยี่สิบสองนี่นะวันประตู
บอกว่าจะเห็นจุดพีคของแบบว่า

หลังยี่สิบสองที่วันนั้นเราเล่าให้คุณฟังไงว่า

เอาจริงคือเขานับจากสถิติ

หมอช้างพูดไปตั้งแต่ต้นปีแล้ว

หมอช้างพูดตั้งแต่บอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะว่า
เดี๋ยวโควิดจะกลับมาธันวารอบแรก

หมอช้างบอกตามหลักสถิติดวงดาวมันเป็นอย่างนั้น

อันนี้ใครจะหาว่าเลอะเทอะไร้สาระอะ คาดหัวจ้ะโปรดใช้วิจารณ
ญาณในการรับชมและรับฟัง เออ เนาะ คือหมอช้าง ยาวอีกแล้ว
พูดตอนนั้นเขาสามารถเนี่ยดาวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆฉันบอกพี่ช้างระวังเป็นหมานะเดี๋ยวพูด
มานะมันเหมือนแช่งประเทศตัวเองหรือเปล่าเขาบอกเชื่อสิว่าเดี๋ยวค่อยดูนะโควิดมันจะกลับ
มาตอนนั้นแล้วมันก็กลับมาจริงๆตอนก่อนสิ้นปีเขาบอกปีเนี้ยไม่ได้จัดไม่ได้จัดเออ ไม่ได้จัดปีใหม่หรอกไม่ได้มีเขาดาวหรอก สักพักเขาดูบอกเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ดวงอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
ก็ไม่ได้จัดสงการอีกฉันบอกพี่ก็บอกหลังสงการอะ
มันจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น แล้วมันก็ระลอกนี้ไง ก็เป็นระลอกนี้
จนถึงวันนี้จะสิ้นปีแล้วเนี่ย อืมแล้วพี่ช้างบอกไหมคะว่าจะยุติ ปีหน้า
ปีหน้าปีหน้าก็ยังโอเครับได้อยู่แต่เขาก็บอกว่าวันหนึ่งอะ
ให้จริงนะแบบว่าปีหน้า ถ้าสมมุติวันนี้เราหมดเนื้อหมดตัว
ปีหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายอาชีพทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะ ไม่ไม่ใช่แบบเมื่อไหร่ไม่
รู้แบบเนี้ยเนาะแล้วก็กัดฟันทนไปอีกนิดนึง มันมันก็ใช่ไงชั่วโมงเนี้ยกัด โอ้ไม่นิดเนาะ
มันไม่ต้องเออยี่สิบสองเนี่ยนึกออกป่ะยี่สิบสองวันที่เขาไหว้สัตว์จีนกันเนี่ย
วันอาทิตย์นี้ค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบแล้ว เขาบอกมันจะเป็นจุดเริ่มพีค

จุดเริ่มไอ้ที่เราที่เรานั่นนับหนึ่งสองสามสี่มา

เขาว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม